อันนี้ไปดูชาติอื่นกันบ้างที่เขาประกาศรายชื่อมาก็ยังบรรดาสตาร์ดังนะครับ

เริ่มกันที่สโลวาเกียนะครับ

นะได้อันดับสองของกลุ่มอยู่กลุ่มเดียวกับอังกฤษ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจัดอันดับแล้วไม่ผ่านไปนะครับ
ดาวดังนะครับของทางโซโลวาเกียก็จะมีมาเรคฮัมซิกกับมันติสเกอร์เทล
พูดถึงภูมิประเทศของทางโซโลวาเกียกันหน่อยแล้วกันนะครับ
อยู่แถบยุโรปนะครับก็ประชาชนเนี่ยก็มีประชากรอยู่ประมาณสักห้าล้านสี่แสนกว่า นะครับ ค่ะ
แล้วก็เคยอยู่อันดับสูงสุด สิบสี่ ของโลกเมื่อ สาม ปีที่แล้วไปเล่นบอลโลกมาปี สองพันสิบ
ยูโรสองพันสิบหกก็ผ่านเข้าถึงรอบสิบหกทีมได้
ซูเปอร์สตาร์นะครับฮัมซิกล่าสุดโชว์ฟอร์มดีกับนาโปรลี
พาทีมเป็นจ่าฝูงกังเกาโชซีอาร์นักขนาดนี้แล้วก็
ยิงนะครับให้กับทางนาบุรีไปแล้วถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าประตูแซงหน้า
เดียโกมาโดน่านะครับเป็นดาวยิงสูงสุดของสโมสรครับ
มาต่อกันอีกหนึ่งชาตินั่นก็คือกาบองนะคะหรือว่าเสือดำแห่งแอฟริกา
ก็เป็นประเทศที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของทวีปแอฟริกา
เคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสเขาก็เลยใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการ
เคยขึ้นสูงสุดอันดับโลกนะคะคืออันดับสามสิบในปีสองพันเก้า
แล้วก็ไม่เคยผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
แต่ว่าในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น
เคยผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย สอง ครั้งก็คือปี เก้าหก แล้วก็ปี สองพันสิบ
ส่วนซุปเปอร์สตาร์ดาวดังที่หลายคนอยากจะเจอนั่นก็คือ
ก็ค่าตัวแพงสูงสุดในสถิติของอาร์เซนอลเลยนะคะที่ ห้าสิบหก ล้านปอนด์นะคะ
อันนี้คงไม่ต้องสาธยากันมากปีที่แล้วเจอไทยสองเกมนะครับ
แพ้หนึ่งต่อสามนัดหนึ่งในการบุกไปเยือนเขากลับมาเล่นในบ้านเรานำก่อนนะครับ
ก่อนโดนตีเสมอแบบจะหมดเวลาอยู่แล้วเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
ถ้าเจอกันก็ต้องเจอกันในรอบชิงนะครับ
แต่ว่าหลายคนเชียร์บอกอยากให้ไทยเจอสโลวาเกียแต่ว่าผ่านกาบองก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับ
ซึ่งดาวดังมากันครบครับแนวรุก โอมาอดุลรามานนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของความพร้อมในการแถลงข่าววันนี้
อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์นักเตะทีมชาติไทยกันเยอะๆ